ตั้งแต่ที่เรื่องน้องหมูป่าเนาะสิบสามหมูป่า
ออกจากถ้ำมาได้หลายคนให้ความสนใจ
จนกลายจะไปเป็นซีลงซีรีส์ดังในเน็ตฟลิกนะคะ

ตอนนี้หลายคนให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือดูแล
หนึ่งในนั้นเนี่ยเห็นว่าลือสะพัดกันเลย

ตอนนี้เลิกดูแลน้องศึกษาหมูป่าไปแล้ว

ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจะมาดูแลเรื่องคิวงงคิวงาน

เจอตัวเป็นพี่บุ๋มก็เลยเคลียร์ชัด

ยังทำหน้าที่เป็นแม่ของเด็กเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ชี้แจงเรื่องการเซ็นสัญญากับ

โดนสั่งห้ามสัมภาษณ์สื่อเด็ดขาดเลยนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะออกปากพูดได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน

น้องก็สิบสองสิบสามก็ว่ากันไปตอนนี้ก็
เริ่มจะเข้าสู่วัยรุ่นและเวลาผ่านไปนะคะ
เห็นว่าถึงขั้นห้ามมีแฟนจริงหรือเปล่า

แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากแล้ว

แต่ละคนมีความเป็นวัยรุ่น
และมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปและน้องไม่ได้อยู่เชียงรายกันหมดแล้ว
เราก็จะดูแลกันทางออนไลน์น้องบางคนมีความสนความดื้อ
นึกซะว่าเขาคือลูกลูกชายคนหนึ่งที่กำลังเติบโต
ก็ต้องค่อยประคองค่อยตบค่อยตีนะคะให้เขาอยู่ในร่องในรอยกันไป
แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าน้องไม่ใช่ดาราตั้งแต่แรกน้องไม่ได้แบบอยู่ในวงการก็ต้องมีการแบบพูดคุยกันปรับเรื่องราวให้เข้าวงการให้แบบโอเคเนาะ ใช่